เอาล่ะตอนแรก อดีตแม่บ้านหรือคนจ้างมาดูแลหมาของคุณขวัญอุสามณี นะครับ ค่ะ
นัวอยู่ฝ่ายเดียวตอ่ นนี้นัวคู่แล้ว เ พราะว่าคุณขวัญอุสามณีบอกว่าครับ เออใช
ฉันปล่อยให้เธอพูดฝ่ายเดียวต่อไปไม่ได้แล้ว เอากล้องวงจรปิดมาเลย นะครับอืม ใช่ค่ะ
มาบอกกันเป็นฉากฉากฉากเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นฉากฉากฉากเหมือนกันว่ามันเป็นยังไง
ขวัญอุสามณีเอาคลิปนี้ออกมาครับลงยูทูประบุข้อความบอกว่า
ทำงานได้นอนหนึ่งชั่วโมงทุกคนลองดูคำตอบในวิดีโอนะคะนะครับ
ถือเป็นการชี้แจงด้วยหลักฐาน
คือก่อนหน้านี้คุณผู้ชมฮะอดีตแม่บ้านออกมาแฉ
บอกว่าไปทำงานเลี้ยงหมาที่บ้านดาราดังตอนนั้นไม่เอ่ยชื่อนะ
จนถึงปัจจุบันเขาก็ไม่เอ่ยชื่อนะเออ
ถูกใช้งาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจนแทบไม่มีเวลานอน

วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมแม่บ้านเข้านอนตั้งแต่ สองทุ่มสี่สิบ
จนถึงเช้าครับดูดูกล้องเนี่ยกล้องกลางกล้องกลางเนี่ยฮะนอนอยู่ตรงเนี้ย อันนี้เดี๋ยวต้องไล่ดูเวลานะพี่เบิร์ต
นี่แหละครับแต่อันนี้มันเท่าไหร่อันนี้ตีสามกว่าแล้ว แต่คือนอนตอนกี่โมงนะ
สี่สิบ นี่นี่ นี่ เห็นไหม อ่านี่ล้มตัวลงนอนสองทุ่มสี่ อ่านี่ ตอนเวลา เข้านอน สี่ทุ่ม
ที่คุณผู้ชมเห็นห้าทุ่มมันมีจังหวะที่เขาลุกมาแล้วไปเข้าครัวรอบหนึ่ง

ครับนี่ครับแล้วคุณขวัญบอกว่าอย่างนั้นนอนหนึ่งชั่วโมงได้ยังไง
ค่ะ อะ คุณขวัญไหนก็ไหนเธอบอกเธอเปิดพฤติกรรมให้ฟังเลย
แม่บ้านเพิ่มเติมอีกบอกว่าหลังจากที่หมาเธอช็อกเข้าโรงพยาบาล
แม่บ้านก็กลับมานอนในห้องปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ แล้วก็ยังด่าหมาของเธอผมอ่านออกอากาศได้ไหม อืม
เห่าหามึงเหรอ เห่าหาตุ๊ดมึงเหรอ
หาพร่อง เออเออเออแบบนี้ก็ได้
ค่ะนะฮะอีกทั้งยังไปถ่ายรูปตัวเองอะนะครับ
แล้วก็โพสต์ทำเป็นเหมือนบ้านตัวเองเลย
ส่วนเรื่องกินข้าวจานเดียวกับหมาเนี่ย

ว่าถ้าเป็นคุณคุณจะยอมให้คนอื่นทำแบบนี้เหรอ
แล้วก็ทิ้งท้ายว่าอย่าฉกฉวยโอกาสสร้างตัวตนแบบนี้

คือจริงมันมีทั้งหมดหกข้อแหละ
ที่ขวัญมีการออกมาโพสต์มีการออกมาชี้แจง
ใช่ค่ะแบ่งเป็นหกข้อนะ

ถึงความสามารถในการทำงานแล้วก็ทดลองงาน
ส่วนเงินได้เป็นเงินสดจากบริษัทไป
อันนี้เป็นรวมหกข้อทั้งหมด

สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์อดีตแม่บ้าน

เธอเล่าบอกว่าโอ้โหคุณนักข่าว
ไอ้กล้องวงจรปิดที่คุณขวัญเขาเอามายืนยันไม่ใช่เรื่องจริง
วันที่สามสิบสิงหาคมหมามันป่วยไปโรงพยาบาลใช่ไหม

เธอเนี่ยเฝ้าดูอาการน้องหมาทั้งคืน
แต่นอนอยู่อีกมุมหนึ่งกล้องมันไม่เห็น

ไม่ได้หมายถึงคนที่ลูกศรเราชี้ใช่ไหม

ว่าเธออยู่อีกมุมหนึ่งที่กล้องเราจับที่กล้องวงจรจับ

มีรถมารับน้องหมาไปโรงพยาบาล
เธอก็ถามพยาบาลว่าฉันเนี่ยต้องไปด้วยไหม

เธอก็คืออดีตแม่บ้านเนี่ยส่งข้อความ

แล้วแม่ก็ตอบกลับมาว่าไม่ต้องรอ

คือหมา ไปโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ววันนั้น
แล้วเหมือนหมาหมาเพิ่งได้ทานยาไปแล้วมันก็หลับ

แต่มุมมุมที่หนูนอนอยู่อะกล้องมันไม่เห็นมันเห็นแค่สอง
คนข้างหน้า ใช่ อ๋อ
หนูนอนทางทางฝั่งทางด้านขวามือของกล้องเหรอครับ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมที่พี่เบิร์ตเล่าให้ฟังว่า
ตอนแรกเนี่ยคุณขวัญบอกว่าไอ้วันที่หมาเธอช็อก

พยาบาลบอกไม่ต้องไปไม่ต้องตามไปโรงพยาบาล

แม่คุณขวัญบอกว่าให้แม่บ้านคนนี้กลับไปนอนได้

เรื่องกินข้าวในชามชามข้าวหมาพี่เบิร์ต

อดีตแม่บ้านเล่าบอกว่า
อาจจะเป็นความเข้าใจผิดของเธอก็ได้
คือแต่มันเป็นจานที่ใช้คลุกข้าวหมาจริง

เพราะข่าวตอนแรกที่มันออกไปเข้าใจว่าชามนั้นน่ะ
คนก็กินแล้วหมาก็มากินก็มาเลียจากชามนั้น
แต่เธอบอกว่าจริงมันคือชามข้าว
สำหรับผสมข้าวแล้วก็คลุกข้าว
แล้วพอคลุกเสร็จก็เอาข้าวในชามนี้
เทใส่ในจานข้าวหมาอีกทีนึง
แล้วเธอก็บอกต่อว่าเธอก็ไม่รู้จะไปหาจานอื่นที่ไหน
ในบ้านหลังนั้น อ่าไม่รู้จะไปหาอาจารย์จากไหน อ่า ค่ะ
เรื่องที่โพสต์ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้คุณขวัญเสียหาย
ไม่ได้จะกล่าวหาเพราะไม่ได้เอ่ยชื่อใคร

เพียงแค่อยากโพสต์เตือนแล้วก็แชร์ประสบการณ์

คือเขาเป็นแรงงานต่างด้าว นะฮะ ยุติได้ไหมเรื่องนี้เธอบอก ยุติ ได้ไหมยุติได้ไหมไม่ ใช่ อ๋อ